กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับ
และวินาทีต่อไปนี้เป็นวินาทีที่สำคัญนะครับ
ครอบครัวของคุณยายแจ๋วจากจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
กู้วิกฤตให้กับครอบครัวด้วยการตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าวันนี้โชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
ห้าชีวิตอยู่บนเวทีเกมต่อชีวิตในวันนี้นะครับ
ผมสัมผัสได้ถึงความรักและความอบอุ่น

ตอนนี้เราต้องร่วมมือร่วมใจกันกู้วิกฤตให้ได้ด้วยการตอบคำถามนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญยายแจ๋วมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
คำถามทั้งหมดมีด้วยกันห้าเรื่องนะครับ
เป็นคนแรกและเรื่องแรกนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วมาดูห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่ง จังหวัดเพชรบูรณ์
เรื่องที่สอง ยายแจ๋ว
เรื่องที่สาม วงมาลีฮวนน่า
เรื่องที่สี่ งานช่าง
เรื่องที่ห้า ละครไทย

ยายจะต้องเลือกก่อนหนึ่งเรื่อง

ไว้ให้กับสมาชิกในครอบครัวขึ้นมาตอบ

ถ้าพร้อมแล้วห้าเรื่องนี้
แจ๋วจะเลือกตอบเรื่องไหนเป็นข้อแรกครับ

ยายเลือกตอบเรื่องตัวเองอะครับ
ยายใช้โทรศัพท์บ่อยไหมจ๊ะ

ไม่ค่อยบ่อยถ้าไม่มีใครโทรมาก็ไม่ใช่

ยายมีโทรศัพท์กี่เครื่องจ๊ะ

ก็ถึงว่ามันไม่มีทางจะเป็นไปได้
แต่ถ้าเป็นไปได้

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เบอร์โทรศัพท์ของยายที่ขึ้นต้นด้วย

ตัวท้ายคือเลขอะไร

ก็มันเป็นเรื่องของฉันเอง
ยังไงฉันก็ต้องตอบได้อยู่แล้ว

ถ้าจะทำหน้าไม่ดีเดี๋ยวเขารู้ว่าเราลืม

ถ้าพร้อมแล้วยายเลือกตัวเลือกไหนครับ

ยายจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วยายจะเลือกให้พี่อ้อยขึ้นมาตอบเรื่องไหน

ตอนนี้เรื่องที่เหลือด้วยกันสี่เรื่อง

เลือกให้พี่อ้อยขึ้นมาตอบในเรื่องของงานช่างครับ

ขอเชิญพี่อ้อยขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
อ้อยเคยทำงานก่อสร้างไหมครับ

แล้วพอที่จะคุ้นเคยกับเครื่องมือช่างไหมครับ

อ้อยพอจะไปหยิบถูกไหมครับ
ก็ถูกยิบยิบได้นะเขาใช้
คำถามสำหรับเรื่องนี้

อุปกรณ์ใดต่อไปนี้มีน้ำหนักมากที่สุด
อุปกรณ์ใดต่อไปนี้มีน้ำหนักมากที่สุด

ชุดประแจปากตาย

ชุดประแจบล็อก

ครับ

แต่ว่ามันยกไปยกมามันก็คือ

ตัวเลือกที่สองชุดประแจบล็อกครับ
ตัวเลือกที่สองชุดประแจบล็อกครับ

พี่อ้อยจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

อ้อยจะเลือกเรื่องไหนให้น้าแป๊บ

สามเรื่องด้วยกันที่เหลือ

ขอเชิญน้าแป๊บขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
น้าแป๊บครับ เคยดูละครเรื่องคู่กรรมไหมครับ จ๋า
เคยดูแต่เป็นละครแล้ว อ่าละครใครบ้างครับ
มีพี่เบิร์ตแล้วก็พี่กวาง
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
คู่กรรม ได้ถูกสร้างเป็นละคร

จนถึงปัจจุบันรวมทั้งหมดกี่ครั้ง
ตัวเลือกที่หนึ่ง สี่ครั้ง
ตัวเลือกที่สองห้าครั้ง
ตัวเลือกที่สามหกครั้ง
ตัวเลือกที่สี่เจ็ดครั้ง
ครูกรรมก็ชอบ
แล้วก็ชอบมากเวอร์ชันที่พี่เบิร์ตกับพี่กวางเล่น

ถ้าพร้อมแล้วน้าแป๊บเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่หนึ่งสี่ครั้งครับ

ข้อที่สามนี้เงินรางวัลก็คือหนึ่งแสนบาทนะครับ

นั่นหมายความว่าครอบครัวของเราจะได้เงินล้านเลยนะครับ
จะเลือกเรื่องอะไรให้น้าโต้งขึ้นมาต่อชีวิตครับ

ขอเชิญน้าโต้งขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
โต้งในฐานะที่เป็นคนเพชรชบูรณ์นี่
เคยไปสการะอนุสวรีพ่อขุนผาเมืองไหมครับ

แล้วพอทราบประวัติความเป็นมาของท่านไหมครับ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
พ่อขุนผาเมืองเป็นกษัตริย์แห่งราชวงศ์อะไร
ตัวเลือกที่หนึ่ง ประสาททอง
ตัวเลือกที่สองสีนาวนำถม
ตัวเลือกที่สาม สุพรรณภูมิ
และตัวเลือกที่สี่พระร่วง
ก็คิดว่าเป็นของสีนาวนามถม
ก็น่าจะใช่ครับเพราะว่าเคยได้ยินมา

ถ้าพร้อมแล้วนาโต้งเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ
ตัวเลือกที่สองสีนาวนำถมครับ
คุณผู้ชมครับเรามาเอาใจช่วยครอบครัวของคุณยายแจ๋ว

ว่าจะสามารถคว้าเงินทุนไปตั้งตัวได้ถึงหนึ่งล้านบาทหรือ
ในช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตครับ
รวมทั้งหมดกี่ครั้ง

ถ้าถูกข้อนี้หนึ่งล้านบาทกลับบ้านในวันนี้